วันนี้เริ่มแรกไปดูเรื่องที่หลายคนอยากจะฟัง

ใช่คือเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปรวบตัวเพนกวิน
ซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย
แต่ล่าสุดศาลอาญาเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวนายพริชชีวรักษ์
หรือว่าเพนกวินซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิต

หลังจากที่ถูกตำรวจควบคุมตัวเมื่อวาน
เจ้าตัวก็ยังบอกด้วยว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปร่วมชุมนุมด้วยอีกนะคะ
สารอาญาอนุญาตให้ประกันตัวนายพระฤทธิวารักษ์
หรือว่าเพนกวินแก่นำกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิต

ข้อหายุยงปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาค่ะ
ซึ่งตำรวจสนสำราญราช
นำตัวมาขออำนาจศาลฝากขังโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์
แต่มีเงื่อนไขห้ามกระทำความผิดซ้ำ
และห้ามร่วมชุมนุมในลักษณะที่เป็นการยุโยงปลุกปั่น

อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช้ตำแหน่งเป็นหลักประกันด้วยค่ะ

หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวมาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเขาตั้งใจจะไม่ขอประกันตัว
แต่ในวันพรุ่งนี้มีการชุมนุมใหญ่ของนักศึกษา

ยืนยันว่าจะไปร่วมต่อสู้กับเพื่อนนักศึกษาอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนกรณีที่ถูกค้นบ้านมองว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยค่ะ
ว่ายังมีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องอีกหลายคน
ถ้าหากใครจะมาติดต่อขอมอบตัวก็ยินดี
ส่วนการชุมนุมวันพรุ่งนี้ขอให้อยู่ในกรอบ
ตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ

เพราะทุกคนมีความเห็นต่างได้แต่ก็ต้องรับฟังกันนะคะ
ส่วนการไปค้นที่บ้านพักนายพระฤทธิ์ช่วงเช้า
เนื่องจากมีเหตุอันสมควรที่ต้องไปค้นค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พยานหลักฐานตามสมควร
แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
สำหรับบรรยากาศที่ศาลอาญารัชดาตั้งแต่ช่วงเช้า
ก็มีกลุ่มมวลชนไปให้กำลังใจนายพริษฐ์ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยค่ะ